คุณผู้ชมคะกิจกรรมทำความดีด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยังมีอย่างต่อเนื่องในทุกๆ จังหวัดเลยนะคะ
พาไปดูที่จังหวัดนครราชสีมากันหน่อยค่ะ เขามีกิจกรรมนวดฟรีทำดีเพื่อพ่อหลวงประชาชนไปต่อ
วรับบริการนวดกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะเราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ครับ
กลุ่มอาสาสมัครนวดแผนไทยบ้านกรูดจัดกิจกรรมนวดฟรีทำดีเพื่อพ่อหลวง
ที่ศาลาประชาคมบ้านกรูดตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
สมาชิกในกลุ่ม หก คนนะคะ ให้บริการนวดเท้าและนวดคลายเส้น
ตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงสิบหกนาฬิกา
มีชาวบ้านไปใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
นางกนกพรสุขสนิทตัวแทนกลุ่มนวดแผนไทยบ้านกรูดบอกว่า
หลังจากนี้จะมีการตระเวนไปเปิดให้บริการฟรี
ในชุมชนต่างๆอีกหลายแห่งด้วยนะคะ พอดีเห็นชาวบ้านที่มีความเดือดมีความเจ็บป่วยในการทำไร่ทำนาและปวดเมื่อยตัว แล้วตัวเองก็ไปเรียนนวดแผนไทยที่บ้านดวงกมลนวดแผนไทยพอจบมาแล้วก็อยากคืนความสุข ให้ชาวบ้านและชุมชนจึงมีจึงมีโครงการดี นวดแผนนวดดีๆนวดแผนไทยทำดีเพื่อพ่อ ในครั้งนี้ขึ้นมาที่เป็นครั้งที่สองแล้ว
จะมีโครงการหนึ่งอันนี้โครงการสองโครงการสามโครงการสี่ตราบใดที่ว่าจะมี คนมารับบริการจากเราเราก็จะมีมัน ตลอดไปเรื่อยๆไม่มีกำหนดที่จะหยุด ไม่ต่างจากที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ที่นี่เขาจัดกิจกรรมให้บริการทางทันตกรรมฟรี
ก็มีประชาชนมารอรับบริการทั้งถอนฟัน อุดฟัน รักษารากฟันแล้วก็ขูดหินปูนเป็นจำนวนมาก
ทันตแพทย์มุณีเหมือนชาติบอกว่ากิจกรรมครั้งนี้
สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นและทันตแพทย์ทุกคนก็อาสามาทำงานด้วยใจ
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนชาวไทยมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับที่วัดสังคาบรามอำเภอบ้านด่านลานหอย
ชาวบ้านจำนวนมากครับพากันเข้าร่วมพิธีทำบุญเบิกเนธพระโพธิสัตว์เก้าพระองค์
ซึ่งแกะสลักด้วยหินหยกขาวมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
อันเชิญมาจากสาธารณสังคมนิยมเวียดนาม
เพื่อนำมาประดิษฐานเป็นการถาวรที่บริเวณพุทธอุทยานพระโพธิสัตว์
พร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมแจกทานแก่ผู้เข้าร่วมพิธี
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
ทางด้านในเวียรวุฒิปุตระเสรณีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะ
ได้นำผ้ากันเปื้อนสีดำกว่าร้อยตัวค่ะ
นำไปแจกจ่ายให้กับพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาดสดเทศบาลสอง

เพื่อใช้สวมใส่แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
และเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ
ผ้ากันเปื้อนนี้ตัดเย็บด้วยผ้าสีดำสกรีนหน้าเป็นรูปเลขเก้าไทย
อยู่ในรูปหัวใจแล้วก็มีข้อความด้วยว่า
ชาวอ่างทองขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
ซึ่งก็เป็นการสื่อความหมายว่าชาวอ่างทองทุกคน
ล้วนทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
และปิดท้ายกันที่ตลาดสดโรงศรีอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ผู้ค้า สามถึงสี่ รายนะคะก็รวมกลุ่มกันทำความดี
ด้วยการแจกอาหารขนมน้ำดื่มฟรีให้กับชาวบ้าน

ส้มตำยำแซ่บลูกชิ้นปิ้งโดนัท
ทุกคนบอกว่าต้องการร่วมกันทำความดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และมีความสุขที่ได้ร่วมกันแบ่งปัน
และเอื้อเฟื้อกันในสังคมค่ะ